คือคนที่เขาหยอดเงินในกระปุกออมสินแล้วก็เอาเหรียญจะไปแลกที่ธนาคาร
ปรากฏว่าพอเก็บไว้นานเหรียญมันทับกัน
มันก็เป็นสีดำเป็นคราบดำคุณเห็นไหม

ใช่ค่ะเสร็จแล้วพอเอาไปฝากธนาคาร
เลยบอกว่าเอ๊ะเหรียญพวกนี้กลายมีค่าเป็นศูนย์ไปซะงั้น

ทีนี้ทางฝั่งพนักงานธนาคารปฏิเสธ
บอกว่าเหรียญที่เอามาฝากมันมีคราบดำติดอยู่ที่ตัวเหรียญ
ผู้โพสต์เองก็ต้องเก็บเหรียญดำพวกนี้

แล้วข้อความที่เขาโพสต์เขียนแคปชั่นนะ
เขียนว่าเงินเหรียญดำธนาคารบอกไม่เอา

ใครมีเงินเหรียญดำเดี๋ยวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ
ใครที่คิดจะเก็บตังค์โดยการหยอดกระปุกออมสิน

ใช่การที่เงินเหรียญทับกันนาน

เอามาฝากธนาคารเจ้าหน้าที่คัดเงินดำออกค่ะ
จากเงินที่มีค่ากลายเป็นไม่มีค่าทันที
โอ้โหพอโพสต์นี้แชร์ไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
คนก็ให้ความสนใจวิภาควิจารณ์เยอะเลยค่ะ
แล้วก็โพสต์นี้มีคนดูคลิปไปแล้ว
มากกว่าหนึ่งล้านหกแสนครั้ง
มียอดแชร์มากกว่า เก้าพัน ครั้งนะคะ
ซึ่งมีชาวเน็ตส่วนหนึ่งเขาก็แนะนำแบบนี้
บอกว่าเอางี้ไหมล่ะเหรียญที่มันดำลองเอาไปขัดไปล้างดู

แล้ววิธีการเขาบอกว่า เอาไปแช่ในพวกน้ำยาล้างจาน

บางคนบอกว่าเอาไปแช่ในน้ำยาล้างห้องน้ำ

บางคนก็บอกว่าเอาไปแช่ในน้ำอัดลม
รับรองเหรียญดำเนี่ยคราบมันจะหลุดออกหมดเลย

ทีนี้มีค่าและเอาไปฝากได้แน่นอนนะคะ
ครับก็ต้องเข้าไปดูหลักการนะในการแลกเหรียญกับธนาคารนะครับ